ราวดีก็ยังมีอยู่ในสังคมนะคะ
มีผู้หญิงคนนึงคือขับรถผ่านไป
แล้วก็เห็นว่ามีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งเนี่ย

แล้วปรากฏว่าไก่เหล่านี้คือยังไม่ตาย

กำลังจะไป กำลังจะไปโรงเชือดค่ะ
เธอก็เลยเรียกให้มอเตอร์ไซคันนี้เอาจอดหน่อย

เพื่อที่จะเป็นการถ่ายชีวิตช่วยชีวิตมันนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยถูกพูดถึงมากในโลกโซเชียล
เพราะว่ามีการโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊คของคุณชายาพิมผิวบาง
ทีมข่าวเราก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามคุณเอ็มที่เป็นเจ้าของโพสต์ค่ะ

คือไก่ไก่หลายสิบตัวมากถูกผูกขา
และห้อยหัวที่แฮนด์รถจักรยานยนต์
ตอนแรกเธอก็สงสัยว่าตายแล้วมั้ง
แต่ปรากฏว่าเจ้าไก่บางตัวมันยังผงกหัวไปมาอยู่เลยค่ะ
เธอเลยตัดสินใจตะโกนให้เจ้าของไก่เนี่ยจอดรถ

ระหว่างที่เธอกำลังคิดอยู่ว่าซื้อแล้วจะเอาไปทำยังไงกับมันดีเนี่ย
ปรากฏว่านายทหารคนนึงมาจอดรถถามเหมือนกัน

ตอนแรกเธอก็ยังคิดว่าทหารคนนี้จะซื้อไก่ไปกินหรือเปล่า
แต่พี่ทหารบอกว่าจะเอาไปเลี้ยงในค่ายทหาร

ถ้าอย่างนั้นถ้าพี่ทหารยินดีรับไปเลี้ยงให้

ซึ่งคุณเอ็มบอกว่านี่เป็นเรื่องความบังเอิญจริง

ต่อมาก็ทราบชื่อทหารพี่ทหารคนนี้ว่าชื่อโป้นะคะ

ก็ยังส่งคลิปวิดีโอมาให้ดูด้วยว่าเนี่ย

แกะมัดที่มัดขาไก่อยู่นะคะ
แล้วตอนแรกบางตัวยังยืนเองไม่ได้เลย
พี่ทหารต้องจับมันยืนแล้วก็ดูแลให้น้ำมันนะคะ
ฟังเสียงของสาวใจบุญหน่อยนะคะ เราเห็นไก่รอดทุกตัวเลยเราก็แบบโล่ง
คือเห็นแล้วคนแถวไฟแดงอะเขาเวทนากันหมดเลยนะเราก็เห็นว่า เราเข้าใจว่ามันเป็นอาหารคือเราก็กินไก่แหละเราก็เข้าใจแต่เราเห็นแล้วแบบโอ้ยเงินแค่สองพันสี่เองแล้วแบบตั้งสี่สิบตัวแล้ว โอ้ยเราก็แบบช่วยเขาเต็มที่จังหวะแบบเหมือนกับพี่เขาก็อยากซื้อเราก็อยากซื้อคราวนี้ก็เลยแย่งกัน
คนละยี่สิบตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบโอ๊ยแต่คนก็แอบถ่ายรูปเยอะเลย เราก็ไม่คิดว่ามันจะดังในลพบุรีแบบคนทักมาเยอะมากเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ก็ ยินดีด้วยจริงๆที่ทั้งสองฝ่ายคือ อืม
ใจบุญแล้วก็ช่วยชีวิตไก่เหล่านี้ได้
ทางเสโป้เองพันเอกวิทูลพรเดชมงคลวัฒนาตำแหน่งหัวหน้ากอง

คือปกติเขาก็ชอบไปทำบุญถ่ายชีวิตสัตว์เหมือนกัน
เวลาไปตลาดไปเจอปลากระโดดออกมาจากกระมัง

หลังจากได้รับไก่เหล่านี้ไปเลี้ยงแล้ว
บอกเดี๋ยวจะปรับปรุงโรงเลี้ยงไก่ในค่ายใหม่

สาธุนะคะ ฟังเสียงของนายทหารท่านนี้หน่อยนะคะ แล้วก็กลับมา เราก็ทำแปลงเกษตรนะครับ แล้วมีคอกไก่ที่เคยทำเอาไว้เนี่ย ต้องปรับปรุงนิดนึงนะครับ ถึงจะเลี้ยงได้ ผมก็เลยโทรหาลูกน้องว่า เออเราสามารถเลี้ยงได้ไหมไก่
ตัวนี้เป็นไก่ตัวผู้นะ ลูกน้องบอกไม่เป็นไรครับหัวหน้าเราช่วยเหลือชีวิตเขาเราก็เลี้ยง
จนกว่ามันจะตาย อืม สาธุค่ะนะ ก็ใจดีทั้งสองฝ่ายเลยละกันค่ะ โชคดีของเจ้าไก่มันเนาะ อะที อนุโมทนาบุญด้วยเลย ใช่ค่ะ